ผมอยู่กับคุณเฟรนเจ้าของธุรกิจรับจ้างจองโต๊ะ

ไม่ สิ ถ้ากินแทนลูกค้างั้นต้องรบกวนให้ลูกค้าจ่ายตังค์ให้ด้วย อ๋อ ไม่นะ
เคยจองโต๊ะมากสุดจนผู้จัดการร้านโทรมา

ทุกคนมันไปแย่งมันไปตีกันหน้าร้านนะพี่

ฉันมาก่อนเดี๋ยวฉันส่งคนมาตั้งแต่หกโมงเช้า
จับเสือมือเปล่าปะธุรกิจนี้ไม่ต้องลงทุนอะไรไหม
อาชีพนี้รับจ้างจองโต๊ะ และผมอยู่กับคุณเฟรนเจ้าของธุรกิจนี้สวัสดีครับ
ต้องขอฟังก่อนว่าเริ่มยังไงแล้วรายได้ดีแค่ไหน ดีไม่ดีผมอาจจะไปทำกับคุณเฟรนนะ ชนแก้วกับผมก่อน กินเครื่องดื่มให้หมดก่อนอาชนหน่อยฮะ โอ้ยินดีเลยค่ะพี่ อ๋อโอเค ยินดีที่ได้รู้
ยินดีที่ได้รู้จักครับคุณเฟรนนะ อันนี้ เอางี้เอาเอาเรื่องรอแล้วได้ตังค์ทำไงอะ
ไปรับจ้างต่อคิวร้านอาหารผับบาร์

ใช่ป้าจองโต๊ะ ป้าจองโต๊ะไป
ไปเคลียร์คิวให้ แล้วเราก็ยืนรอต่อคิวให้ลูกค้า

ไม่ สิถ้ากิน แทนลูกค้างั้นต้องรบกวนให้ลูกค้าจ่ายตังค์ให้ด้วย อ๋อ ไม่นะ
ที่มาชื่อเพจป้าป้ารับจองโต๊ะมาจากไหนคุณเฟรน
จริง ๆ ตอนแรกไม่ได้ชื่อป้าป้าจองโต๊ะ

แต่ว่าพอดีว่าวันนั้นเราไม่ได้ไปทำงาน เราส่งทีมงานไป
แล้วเขาก็ส่งส่งรูปกลับมาหาเรา ครับ
เป็นแบบว่ารูปแบบพวกป้าๆที่แบบอะไรอย่างนี้ ใช่ อ๋อ

เฮ้ยพี่เฟรนทำไมแบบไม่เปลี่ยนชื่อเป็นแบบป้าจองโต๊ะไปเลยวะ

เราก็เลยแบบว่าเออชื่อนี้มันจำง่ายเนอะ

ครับ เราก็เลยแบบอะโอเคเอาเป็นแบบป้าป้าจองโ

ก่อนที่คุณเฟรนจะมาทำอันนี้เรียกเป็นธุรกิจได้เลยนะ

เฟย์เนี่ยจบเศรษฐศาสตร์มานะ แล้วก็ไปทำงานเป็น outsource อยู่ที่ไทยออยล์

ใช่ที่ชลบุรีมาก่อน แล้วก็ทำอยู่ที่นู่นมาประมาณ สาม ปี สามสี่ ปีอะครับพี่

ออกมาคือแบบรู้สึกว่าแบบมันความกดดันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เยอะอะไรอย่างเงี้ย

ก็เลยเราก็เลยแบบว่าโอเค ออกมาค้าขายดีกว่า
ก็ออกมาขายปลาไข่ก็คือแบบเราทำแบบแช่แข็งส่งขายคือแบบก็ส่งทั่วประเทศเลย

ทำการตลาดคนเดียวแพ็คของคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ตอนทำงานประจำรายได้ไม่ดีเหรอ?
สตาร์ทเลยนะ ตอนทำงาน ที่ชลบุรี เออ

บางทีติดลบด้วยต้องไปแบบว่าไป

ว่าแบบป้าเดี๋ยวไปเคลียร์ตอนแบบสิ้นเดือนนะอะไร

คือแบบก็รายได้แบบว่ากำไรเดือนหนึ่ง

คือเท่าเงินเดือนอะไรอย่างนี้

คือสามารถเลี้ยงดูตัวเราเองได้เหมือนกัน
ซึ่งแน่นอนว่าไม่เท่ากับป้าป้าจองโต๊ะตอนนี้

มันก็ได้แบบประมาณ สาม เท่า

มันเข้ามาพอดีว่าเราไปเที่ยวเชียงใหม่

เราก็เลยเอ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอธุรกิจนี้
คือมันมันอยู่รู้จักกันในวงแคบ
พอเหมือนเรารู้ว่าเฮ้ยมันมีธุรกิจแบบเนี้ย

ไอ้ร้านเนี้ยมันดันมาเปิดที่กรุงเทพ
แล้วคืออยู่ในใกล้ๆแถวบ้านเราพอดี

จองโต๊ะให้หน่อยได้ไหมคิดราคาเท่าไหร่

เราก็เป็นคนไปรอเองไปเริ่มเองไปนั่งรอเองอะไร

ชั่วโมงได้ห้าร้อยเออดีกว่าค่าแรงขั้นต่ำอีก เพราะว่า

ทุกอย่างมันก็คือแบบเป็นจังหวะเป็นแบบเป็นการแบบทดสอบ

เฮ้ยมันสามารถแบบว่าทำเงินได้
เปิดรับจองเปิดเพจไปเลยดีกว่าว่ะอะไรอย่างเงี้ย
พอเราเปิดเพจปุ๊บเพจแตกเลย
คนแชทเข้ามาถามเยอะมากเพราะว่าคนอยาก

คือมีลูกค้าทักเข้ามาว่า

ก็เลยปิ๊งเอ้ยงั้นเราไปรับจองร้านเจ๊ไฝ
แล้วคือลูกค้าที่จะมาใช้บริการเราอะ
เขารู้อยู่แล้วว่าแต่ละร้านมันยาก

เขาก็ไปจองเองเขาก็ไปกินเอง
ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงนะฮะ

Cool My God.
แล้วร้านอาหารคุณเฟรมก็ไปจองเองเลยไหมหรือว่าเริ่มมี
ทุกอย่างที่ร้านที่รับซองเซ็นไปเองหมดทุก

ไปเริ่มเองก่อนไปรู้ระบบของเขาก่อน

ต้องไปรอแบบนี้นะต้องไปคิวอย่างนี้

คนที่มาเป็นเป็นคนไปรับจองคิวให้เนี่ย

แล้วคุณเฟรนไปหาคนจากพื้นที่อื่น

เดิน หาค่ะ เดินหาก็สมมุติว่า เดินหายังไงอะ
แบบผับมันเปิดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แบบบาง อ่าไป ถามตามบ้านแถวนั้นนี้เหรอ

เป็นแบบเด็กวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยอายุเท่าไหร่อะ
ใจมีงานพิเศษนะรับงานไหมอะไรอย่าง
โหเนี่ยบ้านน้อง เดินข้ามไปแค่ตรง โอ้โห
เกิดผมเป็นวัยรุ่นเจอคนมาถามนึกว่ามิจฉาชีพ

มาทำงานเนี้ยมาจากไหนฮะ ตอนแรก
ยังไม่ได้ใช้พวกป้า ก็ยังใช้พวกวัยรุ่น ครับ

เวลามันไม่ได้ อะไรแบบ เนี้ย อืม

เขาเคยไปต่อคิวแลกเหรียญ

อะไรอย่างเงี้ย ไอ้โรง กษาปหรือแบงค์โอ้โฮ เหรียญครบรอบ
คล้ายๆกันคือไปต่อคิวเหมือนกันนั่นแหละ เราอืม
แล้วอะ แล้วมายืนรออีกชั่วโมงหนึ่งเนี้ยลูกค้าเขาไม่โอเคอยู่แล้ว มัน อืมอ๋อ เออ เนาะ

ประสบการณ์ มันไม่ใช่ง่ายๆไงพี่ ถ้าลูกค้าไม่โอเค เรา
คืนเงินเต็มให้ลูกค้าด้วยนะ แล้วก็ให้ จองถือวันนั้นถือว่าจองให้ฟรีไปเลย อ๋อเหรอ
คือเฟนอะจะคัดงานก่อน ถ้างานไหนแบบยากเราก็จะไม่ได้ส่งคนที่ไม่ค่อยเก่งไปเลย ครับ

แต่ว่าค่าค่าจะจองเนี่ยก็จะสูงหน่อย สูง
เพราะว่าหนึ่งมันเจอความกดดัน

คือแบบว่าหนูเคยเจอร้านที่แบบว่า
ลูกค้าโทรมาจองสี่คนหนูก็ไปลงเลยสี่คน

ถ้าเป็นร้านอื่นก็แบบโอเคเดี๋ยวฉันจัด

ร้านนี้คุณจองมาสี่คนคุณเขียนมาสี่

อยากรู้ค่าจองเท่าไหร่ร้านที่ยากๆ พันสองค่ะ พัน

แต่ถ้ามาสองคนมันก็จะเป็นแบบ rate แบบลดลงอะไรอย่างเงี้ย

ถ้าไปเที่ยวผับมันก็จะมีกฎของแต่ละผับไม่เหมือนกัน
คือต้องบอกก่อนว่าหนูว่าเข้าใจร้านนะ
พอธุรกิจเนี้ยมันเติบโตขึ้นมันมีการแข่งขัน
ทุกคนมันไปแย่งมันไปตีกันหน้าร้านนะพี่

ฉันมาก่อนเดี๋ยวฉันส่งคนมาตั้งแต่หกโมงเช้า

มีพี่หนูเห็นแบบไอ้พวกเนี้ยคืองานส่วนมากจะเป็นงานคอนเสิร์ต
พี่หนูอยากได้โต๊ะแบบหน้าเวทีอยากจะจับ

รับปากลูกค้าไว้ว่าเดี๋ยวจัดให้
แต่คือแบบว่าคือเราก็ต้องคุยรายละเอียดก่อน

หารคนละร้อย อะไรแบบนี้มันคุ้มกว่าไง เออมันก็คุ้มเนาะ

ก็คือแบบนี้แต่เราคิดถ้าเป็นงานพวกนี้เราคิดเป็นชั่วโมงอยู่แล้ว
ตอนนี้มีร้านอาหารมีผับจะมีจองอย่างอื่น
โรงพยาบาล เคยลูกค้าใช่ศิริราชครั้งเดียวพอค่ะ ตีสามอะค่ะ จนถึงสิบโมงเอาเรามีแล้วเหรอ
คือเขาแจกคิวตอนตีห้า แต่ต้องไป ตีสามเพื่อจะไปเอาคิวเฉย อ๋อแต่ต้องไปตี สาม
แล้วคือหมอลงสิบโมง อะพี่ ชั่วโมงเลยนะ โอ้โหก็เลยคิดว่าพอละ
พอแล้ว ไม่คุ้มเลย รอบเดียวไม่คุ้มด้วย

ไทยทิเก็ตที่พระรามสาม ไปรอส่งทีมงานไปรอสองวันครับ

เราคิดค่าค่าไปจองคิวเท่าไหร่
หลักพันแต่หลาย พัน หลายพัน

เอาอย่างนี้ดีกว่าว่าเคยได้สูงสุดเลยอะนะ
กำไรอยู่ที่ เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือน เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือน
หนูคิดว่า ธุรกิจเนี้ยมันไปได้เรื่อยๆอะแต่ธุรกิจนี้

ก็ยังมีผับ บาร์มี ร้านอะไรเปิดใหม่ มีร้านมีผับมี อะไรเปิด เรื่อย
คนที่แบบกระแสทุกอย่างมันไปตามแบบอะไร
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่เป็นอะไรที่พีคสุดๆ

ห้างานขั้นต่ำ สิบห้างานต่อวัน
ใช่เพราะว่าหนูมีทีมงานประมาณ ยี่สิบ คน

เคยจองโต๊ะมากสุดจนผู้จัดการร้านโทรมา

ตอนนั้นจำได้เลยว่า สี่สิบ โต๊ะ
ก็คือหาคนมาประมาณ สี่สิบ คน

หาเลยโทรหากันแบบมีสายไหนกันบ้างคะ

มันแบบเหมือนไปเอาเปรียบคนที่ไปต่อคิวเองจริงคุณเฟรน

เพราะว่าบางคนก็ยังมันก็มีลูกค้าอย่างที่หนูบอกว่า
เขาอยากให้พ่อแม่มาทานอะแต่เขา รอไม่ไหวหรอกอืม
แล้วพ่อแม่เขากระดูกไม่ดีอะไรอย่างนี้
แต่ธุรกิจเนี่ยมันตอบโจทย์เขา
เขาก็ใช้เงินแก้ปัญหาไป อื
แล้วเขาก็คือมาถึงเขาก็ได้กินพ่อแม่เขาก็ได้กินด้วย อืม
แต่มันก็มีคนที่แบบว่า
ก็คิดแบบพี่ก็มีที่แบบว่าเฮ้ยมันแฟร์หรือเปล่าวะ
แบบว่าฉันมารอต่อคิวแล้วคือแบบ
คุณก็จ้างเราสิ จะได้ไม่ต้องมารอต่อคิว
เออใช่ จ้างคุณเฟรนสิ
คุณจะได้ไม่ต้องรู้สึกไม่แฟร์ อืมจับเสือมือเปล่าปะธุรกิจนี้ไม่ต้องลงทุนอะไรไหม ใช่
สมองไงคะพี่ หนูปวดหัวมากด้วยหนูต้องกินวิตามินบีนี่ โอ้โ ห
มันต้อง ใช้ความ อดทนนะ คือแบบว่ามันไม่ได้มีอะไรได้มาฟรีๆอะพี่ เออมันดูลงแรงเนาะเออ
ต่อให้แบบดูว่าเหมือนจับเสือมือเปล่าอะแต่ฉันทำงานนะ มันจะ จับเสือมือเปล่ายังไง อืม ใช่
ฉันไปทำงานแทนคุณถูกมั้ย
เราไม่ได้ลงทุนด้วยด้วยเม็ดเงินเรา แต่ว่าเราลงแรงเรา ธุรกิจนี้ที่บ้านว่ายังไงบ้างอะคุณเฟรน ใช่ ลงแรงใช่
เขาเขาสนับสนุนหรือว่ามีส่วนมาช่วยช่วยทำไหม
คือจะบอกว่าที่บ้านเนี่ยนะ เวลาหนูจะทำอะไรอะเขาเหมือนเขาไม่ค่อยเชื่อมากกว่า ว่าเราจะทำได้
คือแต่ก่อนแม่ก็จะแบบว่าไม่เคยสนับสนุนอะไรเลยคือคิดว่าเราจะทำไม่ได้คิดว่าเราจะทำไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอมาวันเนี้ยพอเขาเห็นว่าเออมันทำเงินได้เยอะมันแบบประสบความสำเร็จ
เขาก็แบบเขาก็ยินดีด้วยเขาก็แบบเออเขาก็เชื่อใจเราแหละ
แล้วมีอะไรที่อยากบอกคนที่บ้านไหม
หนูรู้แหละว่าเขาภูมิใจ ใช่ แต่แค่ว่าอาจจะไม่ได้ออกมาเป็นคำพูดหรืออะไรอย่างเงี้ย ครับ
แต่รู้แต่คือทุกวันนี้ก็ อย่างน้อยคือไม่ไม่ไม่ได้ไปสร้างปัญหาอะไรแบบ แบบว่าเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยใช่
เราสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ย
คือแม่เขาเป็นห่วงแหละ แต่หนูเนี่ยคือแบบว่าโอเค พอเราแบบว่า มีเงินเก็บแล้วอะไร
สามารถแบบวางแผนชีวิตตัวเองได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือแบบจะได้ไม่ต้องมานั่งเป็นห่วง

คุณเฟรน เนี่ย คุณแม่ดูอยู่ บอกอะไรคุณแม่นะ
ก็ขอบคุณที่ทำให้แบบว่าแบบที่เกิดมาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็อย่างแรกเลยที่แบบนี้คือขอบคุณที่รับยอมรับในสิ่งที่เราเป็นได้
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะมายอมรับแบบเราที่เป็นแบบเนี้ยเพศ สภาพแบบเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วก็เลี้ยงดูเรามาจนแบบเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ เฮ้ยรัก
ทุกวันนี้คุณเฟรนภูมิใจกับอาชีพหรือว่าธุรกิจรับจองโต๊ะไหมที่ทำอยู่ทุกวันนี้
แบบโคตรภูมิใจเลยอะพี่ คือแบบที่โคตรภูมิใจเพราะว่าอะไรรู้ไหมอืม
ได้ไปสร้างอาชีพให้กับคน แม้กระทั่งแบบว่าบางคนที่แบบลูกเขาเป็นมะเร็งอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ต้องหาเงินอะไรอย่างเงี้ยพอมันมีอาชีพนี้ได้เขาสามารถเป็นอาชีพเสริมได้ อื
เขาสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ เขาสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
คนแก่บางทีไม่รู้จะไปไหน นั่งอยู่แต่บ้านก็เป็นโรคเหงาซึมเศร้าครับ
แต่อยู่ตรงนี้เขาได้เจอเพื่อนฝูงไปเจอเพจอื่นที่แบบว่าเป็นป้าเหมือนกัน
ก็ไปนั่งคุยกันไปจอยกันไปนั่งเล่น เพื่อนร่วมอาชีพสัตว์คุยสารทุกข์สุขดิบกัน เพื่อนร่วมอาชีพ
คือมันเหมือนแบบเขาบอกเลยนะว่าน้องเฟรนจ้างพี่กี่บาท อ่า
พี่ไม่ว่าเลยนะ พี่ขอแค่ออกจากบ้าน
โอ้โฮ นี่เหมือนทำให้ชีวิตเขามีคุณค่ามากขึ้น ได้ ทำงาน ด้วย ใช่ พี่
คุยกับคุณเฟรนมาเป็นชั่วโมงเนี่ยรู้สึกว่างานนี้ธุรกิจนี้ยากมากเลยนะ
คือไม่ได้ลงทุนเงินแต่ลงทุนด้วยแรงด้วยความเครียดที่มาทุกวันจริง
แล้วไหนจะต้องมาหาคนที่รับงานให้อยู่ใกล้แถวนั้นอีก
ผมอยู่โซนสุขุมวิทนะคุณเฟรน ติดต่อได้

ฮัลโหลสวัสดีค่ะป้าป้าจองโต๊ะค่ะ
ก็เรา ได้เสียคุณเฟรนไปแล้วนะฮะเพราะว่ารับลูกค้าอยู่ฉะนั้น อ๋อ
ตอนแรกว่าจะชวนชนแก้วคุณผู้ชมฮะ ผมชนเองแล้วกัน
ประชดนิดนึง รับลูกค้าอยู่รับ ลูกค้าอยู่โอเควันนี้ใช่ไหมครับพี่
ในการเอื้อเฟื้อสถานที่วันนี้สำหรับเล่าหมดแก้ว
แล้วก็ครั้งหน้าจะเป็นแขกคนไหนเป็นอาชีพอะไรรอติดตามก็ได้

งานพรุ่งนี้ใช่ไหมฮะ ส่งให้ผมได้นะ งานพรุ่งนี้ค่ะงานพรุ่งนี้ พี่พี่วี
แถวอสมท พี่สามารถโทรได้ไหมขอเลยแล้วกัน

เพราะว่าเราเป็นคนกรุงเทพ เราย้ายไปอยู่ชลบุรี

อะไรอย่างเงี้ย เราก็สร้างครอบครัวที่นั่นสิคุณเป๊
หนูหาอยู่ค่ะมีแต่คนหล่อๆรวยๆทุกอย่างเลิศ
แต่ว่าเขาไม่เอาเราแค่นั้น